ก็เลยต้องคว้าตัวมาอัปเดตถามถ่ายความรู้สึกวินาทีที่ทราบว่าภรรยาตั้งท้องลูกคนแรกกันสักหน่อย
เจ้าตัวเล่านะคะว่าโอ้โหแฮปปี้มากแฮปปี้ถึงขั้นที่น้ำตาไหลเลย
ซึ่งที่ผ่านมาก็ตั้งใจแล้วก็พยายามมาเป็นปีนะคะ
พร้อมกับบอกว่าเนี่ยลูกคนนี้ได้มาด้วยวิธีธรรมชาตินะจ๊ะ
แถมตอนนี้ก็ทราบเพศแล้วด้วยแต่ว่าขออุบเอาไว้ก่อนค่ะ
อยากจะให้ไปรอลุ้นตอนคลอดเองอีกไม่กี่เดือน
งานนี้เจ้าตัวจะมีแพ้ท้องแทนภรรยาไหมและจะตื่นเต้นแค่ไหนไปฟังจากปากของพี่บอยกันเลยจ้ะ ได้ยินเสียงลูกแบบ หัวใจเต้นอะตุบตุบตุบตุบตุบตุบผมแล้วน้ำตาไหลน้ำตาแตกเลยครับก็ดีใจมาก กลายเป็นผมดีใจหนักกว่าเมียอีกอะแต่ผมมาทราบแล้วผมก็คืออยากให้แบบว่าเดี๋ยวรอไป ทีเดียว ทีเดียวเลยนะครับก็มันก็น่าสนุกดีเพราะไม่มีครับไม่